เป็นคลิปที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ
คือเมาแล้วก็ยังขี่ยังขับอีก

เกือบจะชนกับรถเก๋งเข้านะ
แล้วลงมานะโอ้โหเจอสวดยับเลยฮะ อย่าไปอย่าไปไม่ต้องมาใกล้อย่าบอกไป อย่าบอกไป

อย่าเมาแล้วขับเมาแล้วขับปะเนี่ย

โดนเทศเลยน้ำตาต้องมีซึมบ้างนะอย่างเงี้ย ฮะ

เมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตอนดึกดื่น

จนพี่คนถ่ายคลิปนะเขาขับรถเนี่ยต้องเบรกตัวโก่งเลย
จนรถหมุนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุเข้าแล้ว
หลังก่อเหตุก็รู้ตัวแล้วนะคนทำผิดอะ
ก็ ยกมือไหว้สวยเลยนั่นน่ะยกมือไหว้ค้าง

ที่พีคคือเอางี้
พี่ขับแบบนี้เมาแล้วขับด้วยเดี๋ยวผมเรียกตำรวจ

ทำไมไม่ต้องเรียกอะอ๋อผมนี่แหละตำรวจ
เอาเหรอฮะ คนขี่มอเตอร์ไซค์เมาแล้วขับเนี่ย
เมาแล้วขี่เนี่ยเป็นตำรวจ ตำรวจจริงเหรอ?

คงมันเต็มที่อะเออมาเต็มเต็มที่
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะเอาคลิปนี้เนี่ยมาแชร์ต่อ
ระบุข้อความบอกว่าแฮสแท็ก
เมาแล้วขับฝ่าไฟแดงต้องโดนสอนอย่างนี้บ้างก็ดี
เกือบทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
จัดหนักเมาแล้วขับหวิดเกิดอุบัติเหตุครอบครัวพี่

อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงบนถนนแบบนี้เลย
คนอื่นจะซวยไปด้วยฮะ นี่ผมอ่านตามที่เขาขึ้นเลยนะ ค่ะ